เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใหม่เขาว่ากันว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ดิฉันโม้หรือเปล่าล่ะไปดูกันหน่อย
และนี่คือพญาเป็ดทรงพลัง
เดี๋ยวนะเคยเจอแต่พญานาคอะไรอย่างนี้นะ

พญาเป็ดตัวนี้ตั้งอยู่ทางเข้าหมู่บ้านน้องเป็ด
ตำบลนาคายอำเภอตานสุมจังหวัดอุบลราชธานี

เห็นไหมเขาถึงมีเครื่องเส้นไหว้แล้วก็มีแบบว่า
เหมือนปูนวางเอาไว้ประดิษฐานเอาไว้ให้วางของค่ะคุณ
และชาวบ้านก็นำน้ำแดงผลไม้สิ่งของต่างต่างมากราบไหว้บาบูชาอ่า
แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังใหม่อยู่ยังไม่ค่อยเห็นร่องรอยของสถิติ
ผู้โชคดีสักเท่าไหร่แต่ดิฉันเชื่อว่ามันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่น่าจะสร้างความตื่นตาตื่นใจไม่น้อย
แต่สิ่งที่ดิฉันเห็นจากที่นี่คือ
ชาวบ้านเขาทำการจุดจุดจุดจุดทูปเสียงทาย
ถวายพญาเป็
เสียงมันไปจนได้ มันต้องพูดเสียงสูง